ไปดูเรื่องของความเชื่อของชาวบ้านในชุมชนกันบ้าง
เรานำเสนอกันหลายครั้งแล้วสำหรับเรื่องผีแม่ม่าย จริง
ในชุมชนเนี่ยชาวบ้านเขาจะมีความเชื่อว่าถ้าเกิดว่า
มีผู้ชายในหมู่บ้านเนี่ยเสียชีวิตหรือว่าตายไปโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ
เขาเชื่อว่าผีแม่ม่ายมาเอาชีวิตไป

เออใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ เสียง
งั้นคุณต้องแขวนเสื้อสีแดงไว้หน้าบ้านเหมือนที่ชุมชนนี้ค่ะ
ครับ เฮ้ย ดูแล้วมันน่ากลัวนะ ค่ะ

นี่อาจจะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับผีแม่ม่าย

นี่อาจจะเป็นการฉลองแชมป์ของทีมหงแดงหรือ
ฉลองกันทั้งบ้านทั้งเมืองคุณไม่รู้เหรอ ไม่ใช่
คุณฟังก่อนคือที่นี่เนี่ยเขามีความเชื่อเรื่องผีแม่ม่าย

ไม่ใช่เขาไม่ได้ฉลองให้ลิเวอร์พูลกัน
บางคนบอกว่าถ้าเกิดลิเวอร์พูลได้แชมป์เก็บไว้ข้างในดีกว่า

ว่าคุณตาคุณยายผู้เท่าผู้แก่ในหมู่บ้านเขามา
รวมกลุ่มกันเข้ามานั่งปรึกษากันนะคะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ตำบลเมืองยางอำเภอเมืองยางจังหวัดนครราชศรีมา
สังเกตได้นะทั่วทั้งหมู่บ้านคุณเห็นไหมเขาไม่ได้ลืมเก็บผ้า

แต่มองไปทางไหนก็จะเห็นเสื้อสีแดงแขวนอยู่เต็มไปหมดเลย
บ้านเนี่ยแขวนสีแดงอย่างเดียวไม่พอนะ
ติดป้ายแบบนี้บอกว่าบ้านนี้ไม่มีผู้ชาย

ช่วงนี้หน้าฝนหมึกมันก็เจือจาง
บ้านนี้ไม่มีผู้ชายเขาเขียนแบบนี้เลยนะคะ
คุณยายแดงชาวบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อไม่กี่วันมานี้
ผู้ชายคนนี้เขานอนช่วงกลางคืนปกติ

และที่ร่างกายไม่มีบาดแผลอะไรเลยด้วย
ชาวบ้านก็เลยเชื่อกันว่าน่าจะเป็นฝีมือของผีแม่ม่ายมาออกอารวาสแน่นอนเลย
ชาวบ้านเขาก็เกิดอาการหวาดกลัวหวาดภาวะกัน
รีบเลยทำตามความเชื่อก็คือนำเสื้อสีแดงมาแขวนไว้หน้าบ้าน
เพื่อแก้เคล็ดตามความเชื่อ
ที่เขาเชื่อกันว่าถ้าผีแม่ม่ายมาเห็นเสื้อสีแดงแบบนี้
จะกลัวแล้วก็หนีตะเลิศไปเลยไปหมู่บ้านอื่น

และจะทำให้ผีแม่ม่ายไม่กล้าเข้ามาเอาชีวิตของคนในหมู่บ้านไปอีก
ก็ถือว่าอันนี้เป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคล
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม

อย่างที่ดิฉันบอกไปสำหรับกรณีความเชื่อของชาวบ้านในชุมชน
เรื่องของผีแม่ม่ายที่มาเอาชีวิตผู้ชายในหมู่บ้านไปการแขวนเสื้อไว้จริง
ถ้าเกิดมันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนอะไรอย่างนี้
มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ร้ายแรงอะไร
เป็นความเชื่อความสบายใจของแต่ละชุมชนแต่ละบุคคลนะจ๊ะ
เรื่องแบบนี้นะคือเราเคยอ่านข่าวอยู่ข่าวหนึ่งคือ
มันมีความเชื่อแบบนี้ค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควร
เพราะฉะนั้นเนี่ยหน่วยงานภาครัฐเขาไม่ได้นิ่งนอนใจ
อย่างกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดในแต่ละจังหวัดเนี่ย

แต่ก็ไม่ไปกระทบกับความเชื่อของชาวบ้าน

ก็คือไปตรวจสภาพร่างกาย
จัดตรวจร่างกายให้กับชาวบ้านในพื้นที่แบบฟรี
เพื่อให้เช็คสภาพร่างกายว่าเออเขาเป็นอะไรหรือเปล่า
ไปออกหน่วยที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีไหมมีโรคภัยอะไรที่ซ่อน
จริงเนี่ยบางคนดูสุขภาพแข็งแรง
แต่เอาจริงอยู่ดีเกิดป่วยปุบปับขึ้นมาก็มีหลายคนไปนะคะ
เพราะฉะนั้นกรณีแบบนี้ก็แบ่งเป็นสองส่วน
ความเชื่อก็เรื่องความเชื่อเรื่องสุขภาพก็ดูแลกัน

คุณอยากได้อะไรเอาจริงวันนี้จะกินอะไรพูดมา